เหตุการณ์นี้ก็เกี่ยวข้องและสืบเนื่องมาจากการยิงเหมือนกันครับ
แต่การยิงในครั้งนี้คือตายหนึ่งและเจ็บหนึ่งนะฮะ
กำลังพูดถึงคดีที่ในหน่อง
ก่อเหตุยิงตำรวจน้ำดีเสียชีวิตคือสารวัตรแบงค์
แล้วมีตำรวจอีกหนึ่งนายบาดเจ็บสาหัสนะครับ
ล่าสุดครับวันนี้ทางคดีเนี่ยนะฮะ
ตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษหนุมานกองปราบครับ

ได้คุมตัวกำนันนกหรือว่านายประวีนจันคล้าย
ไปขออำนาจศาลอาญารัชดาพิเศษฝากขังผลัดแรกนะครับ
มีรายงานว่ากำนันนกเนี่ยยังคงปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
พนักงานสอบสวนได้คัดค้านการประกันตัว
เนื่องจากเป็นพฤติการที่อุกอาจครับไม่เกรงกลัวต่อกฎหมาย
และเกรงว่าจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานคมคู่
เนื่องจากว่าผู้ต้องหานั้นเป็นผู้ที่มีอิทธิพลนะครับ
เจ้าหน้าที่คุมตัวกำนันนกออกมาขึ้นรถตู้
นี่บรรยากาศตอนที่คุมตัวออกมานะฮะเดินก้มหน้าใส่แมส
ถ้าดูเฉพาะแค่ครึ่งบนเนี่ยที่พอจะเห็นสีหน้าสีตาเนี่ยนะฮะ
ดูมีกังวล สีหน้าดูเครียดครับ ค่ะ
ไม่ตอบคำถามอะไรเลยกับนักข่าวเหมือนเดิมครับ
ทางตำรวจบอกว่าเมื่อเช้าก่อนส่งตัวกำนันนกไปฝากขังที่ศาลเนี่ย
เอาข้าวไปให้ เอาไปให้กำนันนกในห้องควบคุมผู้ต้องหา
แต่กำนันนกไม่กินครับสงสัยว่าจะเครียดมาก

ตอนที่คุมตัวออกมาขึ้นรถเพื่อส่งฝากขังผลัดแรกครับ
คุณผู้ชมคะทีนี้เนี่ยเราก็ไปดูความคืบหน้ากันหน่อย
แม้ว่าหน่องมือยิงเนี่ยเขาจะถูกวิสามันจนเสียชีวิตไปแล้วก็ตาม
ครอบครัวของเขาหลายคนก็สื่อเองก็อยากเข้าไปสอบถาม
เพราะว่าอะไรตัวพี่ชายวันนี้มารับศพน้องชายนะคะ

คุณผู้ชมหลายคำพูดมากเลยที่น่าสนใจ
คือเขาบอกหลายประโยคว่าถ้าเขาติดใจแล้วเขาจะทำอะไรได้
อยากจะให้มันจบแค่นี้น้องชายเขาได้ตายอย่างหมานะคะ
นี่คือในเอนามสมมุติค่ะอายุ ห้าสิบ ปีเป็นพี่ชายของนายธนันชัยหมั่นมากอายุ
ห้า หน่องมือยิงนั่นแหละค่ะที่ยิงสารวัตรแบงค์นะคะจนเสียชีวิต
แม้หน่องจะถูกวิสามันไปเรียบร้อยแล้วพี่ชายก็เดินทางมารับศพค่ะ
หลังจากมีการผ่าชนสูตรเพิ่มเติมกลับไปบำเพ็ญกุศลค่ะ
ที่วัดหนองกบอำเภอบ้านโป่งราชบุรี พี่ชายหน่องบอกว่าอะไรวอนสื่อเถอะนะ
ขอเขาจบเท่านี้เถอะน้องชายเองก็ตายไปแล้วตายไม่ว่าตายอย่างหมา
แต่ผมก็ภูมิใจนะมันตายอย่างหมาแต่มันหมาพิษบูนะไม่ใช่หมาชิสุ
พี่พูดแบบนี้ แล้วบ้านลุงผมก็เป็นกำนันคนพื้นที่รู้จักกันหมด
น้องผมไม่ใช่หนองท่าผาหรือหนองบ่อพลับอย่างที่เป็นข่าวนะ

น้องชายผมบ้านเกิดอยู่กรุงเทพเป็นคนบ้านโป่ง

แล้วผู้สื่อข่าวถามประโยคเด็ดเลยติดใจหรือเปล่า

ตายไม่ว่าตายอย่างหมาด้วยผมก็ภูมิใจว่ามันตายอย่างหมา หมาพิษบูไม่ใช่หมา

พี่นิดเดียวครับไอ้เรื่องที่เราติดใจเรื่องเรื่องระยะเวลาการตายเนี่ยยังติดใจอยู่ไหมครับพี่
ก็ผมถึงบอกผมติดใจพี่ช่วยผมได้ไหมล่ะ พี่พี่
พี่มีอะไรอยากเรียกร้องความเป็นธรรมไหมครับเพราะว่าเราติดใจเรื่องอะไรครับ
ให้มันจบดีกว่าพี่เพราะว่าไปปุ๊บมันก็โดนนายสั่งนู่นนาย สั่งนี่ จบอะครับเออ ครับ
น่าสนใจในคำพูดของพี่ชายบอกว่าหันมาย้อนถามกลับใส่นักข่าวว่า
ก็ถ้าผมติดใจแล้วพี่ช่วยอะไรผมได้ไหมล่ะแล้วผมขอให้มันจบแค่นี้เถอะ
เดี๋ยวไปตรงนู้นเดี๋ยวนายสั่งนู่นไปตรงนี้นายสั่งนี่
พี่บอกแบบนี้ส่วนผลการชันสูตรศพของหน่องมือยิงนะคะ
ร่างกายถูกคมกระสุนทั้งหมดสี่จุดนะคะ
บริเวณใต้คางซ้ายลำคอขวาราวนมขวา

กระสุนปืนเนี่ยทำลายบริเวณกระดูกสันหลังอกปอดและตับ

บรรยากาศงานศพของหน่องมือยิงเนี่ยนะฮะล่าสุดเนี่ยร่างถูกนำไปไว้

ญาติญาติบอกว่ายังทำใจไม่ได้นะครับ
น่าจะสวดสามวันก่อนชาปนกิจ
อังคารที่จะถึงนี้เคลื่อนลงมาแล้วครับ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาร่างของในหน่องมือยิงสารวัตรสิว
หรือว่าสารวัตรแบงค์เนี่ยเดินทางมาถึงวัดหนองกบ

มีเพียงแค่ครอบครัวญาติสนิทเท่านั้นที่รอรับศพ
บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้านะครับ
ก่อนหน้านี้ญาติทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของนายหน่อง
บริเวณโรงงานทูบร้างซอยโรงเจ
ด้านหลังวรรณอุทยานพระแท่นดงรังครับ

ในพื้นที่ท่ามกาจังหวัดกาญจนบุรี
ก็คือจุดที่เจ้าหน้าที่รายงานว่า
หน่องถูกวิสามันตอนตีห้าสี่สิบ

ที่สาราธรรมสังเวศสามวันครับ

จะมีขึ้นในวันอังคารที่ สิบสอง กันยายน

ในขณะที่ทางตำรวจเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ
เช้าที่ผ่านมากองบัญชาการตำรวจภูธรภาค
อำเภอเมืองนครปฐมฮะลองดูกันหน่อยครับ
มีการประชุมเพิ่มเติมเพื่อรอคณะทำงานของบิ๊กโจ๊ก
รองพบตรพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน
เรื่องสำนวนการสอบสวนการรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อเอาผิดกับผู้ที่กระทำความผิดทั้งหมด
มีการสอบปากคำแม่บ้านเจ้าของร้านโต๊ะจีน
พนักงานร้านโต๊ะจีนทั้งหมดซึ่งอยู่ในที่เกิดเหตุ
และตำรวจทั้ง ยี่สิบห้า นายและบุคคลภายนอกอีก ห้าถึงหก คนนะฮะ
ทีนี้ทางด้านของอดีตข้าราชการเรือนจำท่านหนึ่ง
ชื่อคุณระยองอินต้นวงอายุเจ็ดสิบปี
เล่าแบบนี้บอกว่าตัวเขาเองจริงก็คือคนที่มาในงานเลี้ยงนั่นแหละ

แล้วก็เป็นหนึ่งในคนที่รู้จักคุ้นเคยกัน

เพราะเขาอยู่ดึกมากไม่ได้ด้วยความที่เขาอายุมากแล้วนะคะ
เรื่องนี้ก็อาจจะต้องเป็นอีกหนึ่งคนที่ถูกนำมาสอบสวน
ทางด้านของนางสาววัฒนิกาภรรยาของหน่องค่ะ

แต่ว่าตัวเธอเองบอกไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดใด
ยืนยันด้วยนะคะว่าไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นค่ะ วันนี้มาให้ปากคำกับตำรวจ
ทีนี้หลังจากในการใช้เวลาในการสอบปากคำนานกว่าสองชั่วโมง
ตำรวจเองก็ต้องปล่อยตัวภรรยาของในหน่องมือยิงกลับไปค่ะ
แล้วเบื้องต้นมีรายงานแบบนี้ว่า
ภรรยาของหน่องมือปืนเนี่ยอยู่ในที่เกิดเหตุด้วย
แต่เธอยืนยันแบบนี้ว่าเธอไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุ

เกี่ยวกับงานเลี้ยงสังสรรค์ในครั้งนี้
บอกสั้นว่าไม่มีอะไรจะพูดแล้ว
แล้วก็รีบเดินทางกลับโดยไม่ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวแต่อย่างใดค่ะ
ส่วนทางด้านของ ทันพันตำรวจเอกพานุทัศน์นะคะหรือสัจกุลภูมิกับนะคะของนครปฐม
ก็ท่านเป็นหนึ่งในตำรวจ ยี่สิบห้า นายที่อยู่ในงานเลี้ยงบ้านกำนันนดในวันที่เกิดเหตุ
รายงานมาแบบนี้บอกว่าเพื่อนตำรวจด้วยกันเนี่ยชวนไปงานเลี้ยง
ไม่ได้คาดคิดจริงว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
หลังเกิดเหตุก็ไปดูอาการของสารวัตรแบงค์ที่โรงพยาบาลด้วย
ส่วนคนงานค่ะเป็นคนงานผู้ชายของกำนันนกประมาณ สามสี่ คน
คือคนงานเนี่ยจะต้องถูกนำตัวมาสอบแน่ๆคุณผู้ชม
เพราะว่าอยู่ในงานก็ไม่ได้ตอบคำถามใด
เดินหลบหน้าผู้สื่อข่าวถูกถามว่าวันเกิดเหตุไปทำหน้าที่อะไร
ผู้สื่อข่าวพยายามไปจี้ถามว่ารู้เห็นหรือไม่ว่าใครเป็นคนทำความสะอาดคราบเลือดค่ะ
คุณผู้ชมครับความคืบหน้าเพิ่มเติมในทางคดี
ตอนนี้อยู่ระหว่างการเร่งสืบสวนสอบสวนขยายผล
พันธุ์ตำรวจเอกเขมรินพิสมัยครับเป็นผู้กำกับตมจังหวัดจันทบุรี
ในฐานะชุดทำงานของบิ๊กโจ๊กเนี่ยนะครับบอกว่าการสอบสวนเพิ่งจะเริ่มขึ้น
แล้วตอนนี้คือใช้วิธีการแยกกันสอบ
จากนั้นจะประชุมร่วมกันเพื่อนำข้อมูลมาสรุปครับ
ส่วนเรื่องของเซิร์ฟเวอร์วงจรปิดที่ถูกถอดออกไปนั้น
ยังไม่พบว่าใครเป็นคนถอด
แล้วจะแยกกันสอบเพื่อให้ได้ข้อมูลให้ได้มากที่สุด
ขณะที่คนงานในบ้านของกำนันนกสามคนที่ถูกเชิญตัวมาสอบปากคำ
ตำรวจบอกว่าให้การเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีเป็นอย่างมากครับตอนนี้คดีคืบหน้าไปมาก
กรณีที่สังคมตั้งคำถามถึงตำรวจที่อยู่ในงานเลี้ยงแต่ปล่อยให้ผู้ต้องหาหลบหนี
แล้วก็ปล่อยให้มีการทำลายหลักฐานนั้นจะเข้าข่ายการช่วยเหลือผู้ต้องหา
เว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด ด้วยหรือไม่นั้น
พันตำรวจเอกเขมรินบอกว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับการรวบรวมพยานหลักฐาน

สรุปว่าได้ข้อมูลอะไรจากการจากการซักถามหรือการสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับ มีรายงานว่าเซิร์ฟเวอร์ที่ถูกถอดออกไปเนี่ยค่ะเป็นคนงานถอดแล้วเอาให้ตำรวจรายหนึ่งและขณะนี้เรารู้หรือยังคะว่าเซิร์ฟเวอร์นั้นอยู่ที่ไหนยังไงคะ ก็อยู่ระหว่างทำงานนะครับเดี๋ยวขออนุญาตใช้เวลาตรงนี้สัก ทราบว่าวันนี้มีการขออนุมัติหมายจับเพิ่มบอกได้ไหมครับเป็นตำรวจหรือเป็นใครยังไง
ขออนุญาตอยู่ในขั้นตอนการทำงานอยู่แล้วกันนะครับ
คนงานนะคะที่อยู่ในบ้านมีทั้งหมดสามคนเขาสอบสอบแล้วเขาให้การไหมคะว่าใครเป็นคนล้างเลือด
ก็ขออนุญาตเอาเป็นว่าให้การเป็นประโยชน์แล้วกันนะครับ

สาระสำคัญก็คือการปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เป็นขั้นตอนในการรวบรวมพยานหลักฐานว่า

การกระทำของเขาถือว่ามีเป็นการปฏิบัติ

หรือปฏิบัติในสิ่งที่ผิด

นะครับอันนี้เนี่ยก็คือขั้นตอนที่เรากำลังดำเนินการอยู่ อืม
คุณผู้ชมคะเรื่องนี้จริงกลายเป็นเรื่องใหญ่มากเลย
แล้วก็มีคนในแวดวงการเมือง
ออกมาให้ความคิดเห็นเรื่องนี้กันพอสมควรเลย
ล่าสุดเนี่ยเป็นทางด้านของคุณพิธาที่ออกมาแสดงความเสียใจ
กับครอบครัวของสารวัตรแบงค์หรือสารวัตรสิวนะคะ
แล้วคุณพิธาบอกแบบนี้นะคะบอกว่า
แสดงความเสียใจด้วยต่อครอบครัวของสารวัตรแบงค์

ทราบมาว่าเป็นตำรวจน้ำดีคนหนึ่ง
เป็นคนตรงไปตรงมารักษาผลประโยชน์ให้ประชาชน

ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยทางด้านของคุณวิโรธนะคะ
สสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลเอามาเปิดเผย
ก็มีการโพสต์ผ่านทาง เฟซบุ๊ก กันนะคะ
โดยคุณพิธาบอกว่าก็ยืนยันว่าสารวัตรแบงค์เนี่ย

ส่วนเรื่องประเด็นที่ว่ามันมีตำรวจเข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้มีอิทธิพล
อาจจะให้สสใน พื้นที่ไปติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดค่ะ ที่จะ ที่ท่านมีสิทธิ์มีเสียง คงต้องแสดงความเสียใจให้กับครอบครัวนะครับก็ได้ทราบข่าวจากคุณวิโรจน์นะครับว่าท่านเป็น
ตำรวจน้ำดีนะครับแล้วก็เป็นตำรวจที่ตรงไปตรงมาคอยรักษาผลประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชน ส่วนเรื่องเรื่องอื่นเรื่องเกี่ยวกับอิทธิพล เรื่องเกี่ยวกับการที่มี ตำรวจร่วมงานกับผู้มีอิทธิพลอะไรในพื้นที่นั้นเนี่ย
ก็ ให้สสที่ ตามเรื่องนี้
เรื่องนี้คดีนี้ยังคงมีหลายแง่มุมที่ต้องติดตามกันต่อนะครับ
ทั้งเรื่องความสงสัยต่างที่เกิดขึ้น
กล้องวงจรปิดถูกถอดได้ยังไง นั่นสิ

รวมทั้งทำไมตำรวจภายในงานไม่ได้พกปืนเลยเหรอ

ทุกคนบอกถามว่าทำไมแต่ละคนพูดไม่ค่อยตรงกันที่อยู่ในงานนี้
ก็เลยต้องแยกสอบนะครับเพื่อให้ได้ข้อมูลมากที่สุด
ปืนที่ไปพบที่ร่างของในหน่องนั้น
ตกลงแล้วปืนเป็นปืนชนิดอะไรเป็นปืนของใคร
ต้องตรวจสอบขยายผลเพิ่มเติมรวมทั้งการกวาดล้างผู้มีอิทธิพลด้วย
ที่เมื่อวานนี้มธหนูสั่งการมอบหมายให้คุณชาดาเนี่ยนะฮะ
นำทีมในการจัดการสะสางในเรื่องนี้ ค่ะ